ก๊อฟขวัญน้องเชอรี่ ค่ะ
คุณผู้ชมมาติดตามสถานการณ์น้ำกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
หลายพื้นที่ยังคงประสบกับโอ้โหเรื่องของน้ำท่วม
แล้วก็เรื่องของเขื่อนเจ้าพระยาดูกันหน่อยนะคะ
เรื่องการปรับการระบายน้ำเป็นยังไง

เขื่อนเจ้าพระยาเขามีการแจ้งลดการระบายน้ำ
ปรับลงไปอยู่ที่นะคะ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
จากเมื่อวานนี้ที่มีการระบายออกที่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แน่นอนว่าส่งผลให้พื้นที่ท้ายเขื่อนระดับน้ำลดลงเล็กน้อย
แต่มันก็ยังคงเอ่อล้นสูงกว่าตลิ่งอยู่ดี
เขื่อนยังคงมีการขึ้นทงแดงอยู่นะคะ
แจ้งเตือนสถานการณ์วิกฤตต่อเนื่องเป็นวันที่เก้า
โดยการปรับลดการระบายน้ำก็เพื่อรักษาสมดุลของน้ำเหนือเขื่อนและท้ายเขื่อน
รองรับปริมาณนะคะของน้ำฝนที่จะลงมาเติมในช่วงวันสองวันนี้

ผลของการชะลอน้ำเหนือที่เขื่อนเอาไว้เนี่ยปริมาณมาก
ล่าสุดมวลน้ำมหาศาลในแม่น้ำเจ้าพระยา
ขาดด้วยนะเนี่ยเป็นระยะทางกว่า สามสิบ เมตร
จุดที่มันขาดเนี่ยตรงถนนตรงนี้
อยู่ห่างจากเขื่อนเจ้าพระยาประมาณสัก สองถึงสาม กิโลเมตร
คุณผู้ชมดูภาพมุมสูงจะเห็นได้ชัดเจนนะคะ
ถนนตรงนี้นะคะเขาบอกว่ามันมีความสำคัญนะ
เพราะเป็นถนนที่ช่วยกั้นน้ำจากเจ้าพระยา
ไม่ให้ล้นเข้ามาในพื้นที่อำเภอเมือง
แต่ล่าสุดเนี่ยมันก็ต้านความแรงของกระแสน้ำ

มวลน้ำปริมาณมหาศาลก็เลยทะลักเข้าสู่คลองมหาราช
อย่างรวดเร็วแล้วก็มีแววว่าจะล้นข้ามคันคลอง
ไปเข้าพื้นที่เกษตรที่จะลัดเลาะไปถึงตัวเมืองนั่นเองค่ะ
เจ้าหน้าที่มีการเร่งซ่อมแซมปักเสาเข็มทำคันกั้นนะคะ
ให้รอยรั่วขยายวงกว้างไปมากกว่านี้
แล้วก็มีการวางไอ้ตัวถุงบิ๊กแบ็คนี่แหละค่ะ
ลดความแรงของกระแสน้ำมีการเร่งทำงานกันทั้งวันทั้งคืน
แต่ยังไม่สามารถอุดรูรั่วได้สำเร็จ
ก็คาดว่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสองวัน
ในการแก้ไขซ่อมแซมบริเวณจุดนี้นั่นเองค่ะ